คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าวันหยุดแบบนี้นะคะ

เขาหากิจกรรมทำกันลูกอยากจะไปลงไปเล่นไปเรียนรู้สิ่งต่างมากมายนะ
บ้านเขาบอกว่าขอพาลูกไปท่องโลกกว้าง

เริ่มกันที่บ้านนี้ค่ะเนยโชติกา
คือลูกชายสุดหล่อเขานี่นะคะน้องอคินเนี่ยบอก
ด้วยความแบบดูโซเชียลอะไรต่างมากมาย
ก็เลยอยากจะเข้าสวนไปเก็บพืชผักผลไม้อย่างนี้
อยากจะทำจริงเพราะปกติเขาอยากอาหารกับคุณแม่ไงนะฮะ

ลงคลิปในไอจีเป็นโมเมนต์ขณะที่เด็กเนี่ยกำลังเก็บผลไม้นะ

น้องอาคินเนี่ยอยากจะไปสวนแอปเปิ้ล
คืออยากจะเห็นแอปเปิ้ลจริงว่าในสวนเป็นยังไง
คุณแม่บอกโอ้โหงั้นต้องไปต่างประเทศแล้วลูก

งั้นต้องขึ้นไปเชียงใหม่เชียงรายไม่สะดวกอีก

เก็บมะม่วงเอ่ยชมพู่เอ่ย

แล้วก็นั่งเรือชมวิวกันชิวถึงแม้ว่าจะ
ร้อนกันนิดหน่อยนะแต่ไม่ต้องไปไหนไกล

ยิ่งใหญ่อลังการอู้ฟู้
มีครบทุกอย่างของส่วนตัวคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูบรรยากาศความสนุกกันหน่อยค่ะ
กินไปยืนเก็บสิลูกไป เต็มเลยอะอันนี้เป็นผู้ชายคน โอ้ยไหน ที่เด็ดเป็นไหมลูก มันมีจุก อุดมสมบูรณ์จริงๆ คุณผู้ชมค่ะ

บนบกมีมะม่วงมีชมพู่

เด็กก็ได้เรียนรู้กันสนุกสนานเต็มที่เลยนะฮะ

ข้ามประเทศกันหน่อยดีกว่าบินไปเลย

ไปดูกิจกรรมของครอบครัวนักแสดงหนุ่มพี่จิมนะฮะพี่จิมเจจินไตนั่นเอง ตอนนี้ยกครอบครัว
ไปใช้ชีวิตกันอยู่ที่นั่นเลยแฮปปี้ดีมีกิจกรรมต่างกับครอบครัวมาให้แฟนคลับชาวไทยได้หายคิดถึง

โดยเฉพาะกิจกรรมของลูกสาวสุดสวยน้องพลอยเจ

มักจะพาลูกสาวไปเรียนรู้นอกบ้านตลอดเลย
โดยเฉพาะสอนให้ลูกสาวนี้นะคะ

ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาดูแลทำให้
พอน้องพลอยเจถูกสอนแล้วก็ปลูกฝังมาแบบนี้

ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

รับรู้ได้ถึงเรื่องราวหลังจากนี้

แต่ก็อยากจะหอบถาดอาหารแฮมเบอร์เกอร์ชุดใหญ่

แต่มันก็อาจจะใหญ่เกินตัวหนูไปนิดนึงนะคะ
หนักไปหน่อยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าพลอยเจขอแก้มือนะคะ
คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ สั่งใหม่โลดกันคราวนี้นะ
มันคงจะแบบว่าสะดุดพรมอะไรสักนิดนึงนะคะแล้วมันผิดจังหวะจริง
น้องน่ารักมากนะเราติดตามน้องตั้งแต่เด็กแก้มเนี่ยชมพูตลอดเลยตอนนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยเนาะ
ดีนะคุณพ่อคุณแม่ฝึกให้แบบว่าทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ